ทำให้เกิดการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบที่ดินของทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือเปิดเผยประเด็นนี้นะครับว่า
หลังจากที่ได้มีหนังสือร้องเรียนให้เข้าตรวจสอบพื้นที่บนยอดเขามิสก๊อก

ของอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
จึงได้มีการสนที่กำลังกับทหารตำรวจ ดี เอส ไอ ป่าไม้
แล้วก็กอรมนจังหวัดตากเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความลาดชันสูง
มีหน่วยไฟป่าตากตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่เศษ
แล้วก็พบบ้านพักของนายสมัครดอนนาปี
อดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
จากภาพถ่ายดาวเทียมก็พบว่าเดิมเป็นพื้นที่ป่า
ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อย
ต่อมากรมที่ดินได้จัดสรรให้ในหมงวัฒนศรีทำกิน
โดยมีเอกสารสิทธิ์นศสองเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่
แต่ก็ได้ยกให้เป็นที่ตั้งของหน่วยไฟป่าตากจำนวน สิบสอง ไร่

โดยกำชับนะครับว่าให้เฉพาะทางราชการ
เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของหน่วยไฟป่าตากเท่านั้น
และยืนยันว่าไม่เคยให้กับอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
ใช้เป็นที่ส่วนตัวแม้เพียงสักไร่เดียว
นอกจากนี้นายชัยวัดก็ได้ชี้แจงกรณีไร่ชัยราชพฤกษ์

โดยที่ดินทั้งหมดเป็นของพี่ชายแล้วก็ภรรยาที่ตกทอดมาจากพ่อตา

โดยมีหนังสือรับรองสิทธิธรรมกินหรือว่าสทก๑
โดยยืนยันนะครับว่าไม่มีการบุกรุกพื้นที่ป่า

พยักษ์ไพรกรมป่าไม้ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่
และเอกสารการครอบครองซ้ำอีกครั้ง ผมยืนยันได้เลยว่าถ้ามีการตรวจสอบของหน่วยของพยัคฆ์ภัยของกรมป่าไม้
ดอนนาปีอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติก็ยืนยันนะครับว่าพื้นที่บริเวณเนินมิสก๊อกที่ตน
ใช้ประโยชน์ได้มาถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ผ่านมาในหมงได้มอบพื้นที่ประมาณ สิบสอง ไร่
ให้กับสถานีควบคุมไฟป่าตากซึ่งขณะนั้นได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าไฟป่า
อีก สิบสอง ไร่เป็นพื้นที่ที่ในหมงยังใช้ทำประโยชน์ส่วนที่เหลือประมาณ แปด ไร่
นายหมงได้มอบให้ด้วยความเมตตาเพราะเห็นว่าปฏิบัติหน้าที่
ประจำหน่วยงานตลอดเวลารวมทั้งภรรยาและลูกของในหมง
ก็มีความสนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างดี โดยเชื่อว่าในหมงน่าจะถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่ครับ